ดูเรื่องของจังหวัดบึงกาฬบ้างนะคะ
ถึงแม้ว่าจังหวัดนี้จะถือเป็นจังหวัดน้องใหม่

เพื่อไปนามัศกาลพระอาจารย์จวนกุลเชษโถแห่งวัดภูทอก
เป็นพระวิปัสสนาสายเดียวกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ
และยังทรงสร้างความผาสุขให้แก่ราศดร

ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินไปที่วัดภูทอกเป็นครั้งแรก
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน
แต่ถือเป็นโอกาสที่ทรงเยี่ยมและนามัศกาลพระอาจารย์จวนกุลเชษโถเป็นครั้งที่สอง
เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน

พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธ
โครงการชลประธานลุ่มน้ำบางบาทตามพระราชดำริ

ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดภูทอกนัก
ครั้งนั้นทรงสนทนาธรรมกับพระอาจารย์จวน
และทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้สร้างอ่างเก็บน้ำ
ไว้ให้ชาวบ้านพื้นที่รอบวัดภูทอกได้ใช้ประโยชน์
จากนี้ยังทรงติดตามความคืบหน้าการสร้างอ่างเก็บน้ำภูทอก
และฝ่ายกักเก็บน้ำเจ็ดแห่งอย่างต่อเนื่อง
นับแต่นั้นมาพระอาจารย์จวนจึงได้สานต่อโครงการ

แม้แต่เงินที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าถวาย
ก็นำไปสมทบสร้างแหล่งน้ำทั้งหมด

อดปีครับ ดีใจสูงสุดครับ เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่
เช่นที่ว่านับถือมันบ่แม่นแต่ประเทศเฮาทั่วโลก
และที่นี่เพิ่นมาเยี่ยมเยียนในหมู่บ้านเฮานี่แต่ละหมู่บ้านแต่ละถิ่นละหม่องนี่
ดีปลื้มใจหลายครับ เพราะว่า เห็นพระองค์ท่านผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์
ในหมู่บ้านในประเทศ เลยดีใจครับแล้วก็
สิจำเอาเลยคำสอนของเพิ่นนี่แบบว่าให้สร้างนั่นทำนี่
กลมเกลียวสามัคคีปองดองกันนี่ก็ นี่แหละครับจำแบงสิครับ
เมื่อพระอาจารย์จวนประสบอุบัติเหตุมรณภาพ
หลวงรัชกาลที่เก้ายังได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพ
ในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และมีพระราชดำรัสว่า
ฐิของท่านพระอาจารย์จวนนั้นไม่ควรจะแบ่งแยกกันออกไป
ควรจะเก็บรวบรวมกันไว้ณที่วัดที่เดียวกัน
เพื่อให้บรรดาศิษย์และประชาชนได้มาเคารพสักการะได้ทั่วกัน
และทรงมีพระราชดำริให้สร้างเจดีพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์จวนขึ้น
เพื่อบรรจุอัฐิไว้ให้สาธุชนได้กราบไหว้
เมื่อสร้างเจดีแล้วเสร็จก็ได้เสด็จพระราชดำเนิน
ทรงประกอบพิธีบรรจุอธิธาตุและเปิดเจดีพิพิธภัณฑ์
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพัน
หลังจากเสร็จพิธียังทรงเยี่ยมราษฎรอย่างใกล้ชิด
พูก็รีบไปขอเข้าเฝ้า ก็ได้ไปอยู่แถวหน้าเราก็ยกถุงมะขามขึ้น ทูลถวายพระองค์ท่านพระองค์
ว่าอยากจะเข้าเฝ้าพระองค์ท่านอยากจะได้ใกล้ชิด พระองค์ท่านนะ แต่ พอ มันมันมันไม่เหมือน
ที่เราคิด มันมันมากกว่านั้น
มากกว่านั้นที่พระองค์ท่านได้มาพูดมาคุยกับเราเนี่ย

ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด
ถือเป็นความปลื้มปิติอย่างยิ่ง
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุข
เป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคน
และยังให้ความเคารพต่อพระอาจารย์จวน
ซึ่งเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ได้ร่วมสารต่อพระราชดำริให้ชาวบ้าน

ใช้ชีวิตอย่างผาสุกจวบจนปัจจุบัน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ
ที่นำแนวทางพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ

เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาองค์กร

โดยเฉพาะความซื่อสัตย์เป็นข้าราชการที่ดี

โดยเฉพาะบริหารบริการพี่น้องประชาชนในจังหวัดบึงกาฬ
โดยเรียนว่าวันนี้แนวคิดของพระองค์ท่าน

ได้ให้แนะนำเป็นสิ่งที่ดี
โดยเฉพาะเราน้อมนำ
เพื่อไปพัฒนาจังหวัด
เรื่องความเป็นอยู่สุขภาพอนามัยก็ดี

เรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน

เรียนว่าเราอยู่แบบพอเพียง

ก็จะทำให้เรามีเงินมาจุนเจือจุนเจือครอบครัวอย่างมีความสุข และท้ายที่สุด
เพื่อ นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย